มันเป็นความรู้สึกบางอย่าง
แต่ก็เชื่อว่าไม่น่าจะอายุยืน

ตกใจอย่างเดียวว่ามันมาเร็ว

มันเป็นความรู้สึกบางอย่าง
หลับตานึกภาพเห็นหลายคน
อาจจะเป็นเป็นลักษณะคล้ายๆกับว่า
เราจะมีเราจะมีมโนภาพอยู่ในใจ ใช่ใช่

เหมือนกับเราไม่เคยมีมโนภาพในใจว่า

มโนภาพในการมีลูกอุ้มเด็ก

เรื่องตอนแก่ตาย

อายุ เจ็ดสิบ เหี่ยวย่น

ซึ่งเป็นเรื่องที่แอมก็แอมแอมเองก็อธิบายไม่

แต่ก็เชื่อว่าไม่น่าจะอายุยืน

เป็นคนชอบรู้ว่าอะไรที่ใช้ดีใช้ไม่ดี

สะดุดกล้อง มาข้างนี้

รู้ว่าใช่ รู้ว่าใช่

ตกใจอย่างเดียวว่ามันมาเร็วกว่าที่เราที่เราที่เราคิดไว้

ว่าถ้าคนใดคนหนึ่งเป็นมะเร็ง

และแม้กระทั่งหลังจากที่ทราบแล้ว
ไปที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง

ค่อนข้างจะมั่นใจ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ว่า
น่าจะเป็นอย่างน้อยขั้นที่สอง
คำถามต่อไปไม่ได้เป็นคำถามว่าเราจะรักษากันยังไงดี
คำถามสโรชากลับกลายเป็นว่าถ้าไม่รักษาจะเกิดอะไรขึ้น
กลับถึงบ้านก็ ก็ยังไม่ได้อะไรมากมาย
ก็มีคุณพ่อนี่แหละค่ะคุณพ่อตกใจ
แล้วคุณพ่อก็ ทำไมแบบ ทำไมไม่เป็นพ่อล่ะ
พ่อเข้ามากอดเป็นครั้งแรกในรอบ หลายเป็นสิบปีมั้งคะ

คุณหมอบอกว่า สาม เดือนขยายคูณไปแล้วน่าจะสิ้นปีนี้ไม่ต้นปีหน้ามันคงไม่เกิน ค่ะ
ทำยังไงให้คุณพ่อคุณแม่ยุ่งยากน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้
ก็เลยตัดสินใจว่า
นั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวเราจะจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อย
เอกสารพินัยกรรมประกันชีวิตนู่นนี่นั่น งานศพ จะยังไง สวดกี่วัน สวดวัดไหน
เตรียมไว้ หมด เตรียมไว้หมด ใส่ชุดอะไร ชุดมีไว้พร้อม ชุดโปรดมีแล้วเสื้อตัวนั้นจะใส่
แม่เดี๋ยวจะใส่ตัวนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
รูป ดอกไม้โทนสีอะไรโทรไปถามวัด
ค่าศาลาเท่าไหร่คะเพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะแพง

เราก็วุ่นวายเราใช้ชีวิตอยู่กับสิ่งเหล่านี้เป็นอาทิตย์อะค่ะ
ในขณะที่คุณแม่ก็มีโรคประจำตัวอยู่แล้ว ก็ทรุดลงเรื่อยๆ
คุณแม่ก็ตัดสินใจเอ่ยปาก

เป็นอย่างสุดท้ายในชีวิตแม่

แม่ขอให้แอมสู้กับโลก

และถ้าแอมเชื่อว่า

เรื้อรังหรือมันจะต้องโผล่มาอีก

แม่จะทำใจแม่จะพยายามทำใจ

แต่ตอนนี้แม่รับไม่ได้จริงๆ
กับการที่ แม่จะต้องสูญเสียแอม

ทุกอย่างเปลี่ยน

มมุติจะตั้งหลักหลักรักษา เรา อืม

อยหลัง มัน อืม
ต้องหา หาแรงบั

ใจอะไรบางอย่าง ที่จะ เปลี่ยน

คิด เปลี่ยน จากการนับถอยหลังมาเป็นการ ครับ
ฮึดสู้ ซึ่งเรียนตามตรงว่าตอนนั้นน่ะมัน มันมองไปมันก็มองมองยังมองไม่เห็น อืมอืม
ได้รับความเมตตาจาก คุณหมอศักดิ์ชัยลิ้มทองกุลครับ
ท่าน ท่านก็อยู่ที่โรงพยาบาลจุฬามายาวนาน
ท่านก็ไปฝากกับอาจารย์กฤษ
ซึ่งท่านก็ถือว่าเป็นมืออันดับต้น ๆของประเทศเกี่ยวกับมะเร็งเต้านม อ่ามือหนึ่งแหละ
ครับ ท่านก็เมตตารับเราเป็นเป็นคนไข้ ท่านก็เข้าสู่กระบวนการรักษาเบื้องต้นเลยก็ ผ่าตัดท่านไม่คุณหมอกฤษท่านไม่ถือนโยบายเจาะ เจาะพิสูจน์ชิ้นเนื้อ เพราะว่าท่านบอกว่ามันเหมือนมันเหมือนเป็นรังมดอะ อืม อะไร บ้าง ครับ อืม อืมอืมอืมอืม ก็จะกระจาย ไป ถ้าคุณไปจิ้มจิ้มมันอะ โดยที่คุณ ไม่ได้ทำอะไรอะมันแค่แค่เอาอะไรไปแย่แย่มันเนี่ย มันก็จะเริ่มกระจาย และ กว่าคุณ อ่าอ่าอ่า อ่า อ่า
จะมาจัดการมาฉีดแมลงยาฆ่าแมลงอะไรมันไปไหนเราก็ไม่รู้
ผ่าเลย ผ่าไปเจออะไรเอาก็
เอาออกมาพิสูจน์
ระหว่างทางที่ต่อสู้มา เจ็ดแปด เดือนนะฮะ
มีสักแวบไหมมีคิดจะฆ่าตัวตายผมไม่ได้คิดอย่างนั้น
แต่อยากถามเพื่อให้เหตุผลมันออกเพื่อให้ผู้ชมได้เข้าใจ
อะไรอย่างเงี้ย เรื่องการฆ่าตัวตายไม่เคยคิด
เพราะว่าเชื่อในเรื่องของบาปบุญคุณโทษ เชื่อเรื่องชาตินี้ชาติหน้า
เชื่อ เชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่บาปที่สุด
มันบาปที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในในส่วนตัวนะคะ
ถามว่า คิดจะ ไม่รักษาต่อไหม
ปล่อยให้โลกมันเป็นไปตามธรรมชาติ อืม
ช่วงเข็มสี่อะค่ะช่วงช่วงช่วงเข็มสี่มันก็มี
ไม่ถึงขั้นว่าเราจะเราจะยุติการรักษา ครับ
แต่มีถามตัวเองเหมือนกันว่าเราจะไหวไหม
เพราะว่าโดยสภาพร่างกายตอนนั้นน่ะมันมันย่ำแย่มาก
แล้วมันเจอกับ คือแค่แค่นึกภาพ ว่าจะต้องไปให้คีโมวันนั้นวันนี้
และนึกภาพว่าสิ่งที่จะตามมามันคืออะไร
มันทำให้จิตตกตั้งแต่เป็นอาทิตย์ก่อนที่จะไปถึงวันนั้นนะคะ
ไหมคะว่าแอมสามารถที่จะเหงื่อท่วมตัวร้อนจนเหงื่อท่วมตัว ใน ห้า นาที
และกลายเป็นเย็นจับจิตจับใจจนต้องปิดแอร์ในอีกสิบนาทีถัดมา
ย่อยอาหารก็ไม่ดี ทานอาหารก็ไม่ค่อยได้ อา ค่ะ
ระบบขับถ่ายนี่ไม่ต้องพูดถึง ถ้าหากว่าไม่ทานยาระบาย
อันนี้อันนี้พูดกันตรงๆนะคะ ถ้าไม่ทานยาระบายนี่ก็ท้องผูกไปเจ็ดวันนะคะ
และเชื่อไหมคะว่าในแต่ละ อาทิตย์ ที่เราให้คีโมสิ่งเหล่านี้ก็จะเปลี่ยนไปตามสภาพ เออ
ทำไมมัน ทรมานขนาดนี้ทำไมทำไมมันเป็นอย่างนี้ทำไมเราไปทำบาปทำกรรมอะไรไว้นักหนานะ เราอืมอืม
ทำไมต้องมาเจอแบบนี้ พอความทรมานทางร่างกายมันเกิดมากๆหนักๆเข้าเนี่ย เรามัน
ใจมันฟุ้งด้วยใจมันไปอยู่ตามความทรมานที่เกิดขึ้นกับร่างกาย
แล้วมันก็จะแบบ ทำไมอะไรยังไงเจ็บปวด โอ้ยจะอ้วก โอ้ยอย่างงู้นอย่างนี้
มันฟุ้งไปหมดเลย ก็มีรุ่นพี่ แล้วก็มีอีกหลายต่อหลายคนเพื่อนที่เคยศึกษาธรรมเคยปฏิบัติธรรมมา อืม
เคยปฏิบัติไหม ถามว่าปฏิบัติไหมไม่ได้ปฏิบัติ ไม่ได้ฝึกสมาธิ อืมอืม อ่าอ่า
พยายามจะแต่มันยากเหลือเกิน จนกระทั่ง มีคุณแม่ก็บอกว่าที่เสถียรธรรมสถานเนี่ย อ่า
ท่านแม่ชีสันสนีเนี่ยท่านก็เป็นมะเร็งนะ ท่านก็รักษาด้วยวิธีการของท่าน ใช่ใช่
ท่านก็คือแผนปัจจุบันด้วย คือท่านไม่คีโมนะคะ ครับ
แต่ว่าได้ก็มีแผนปัจจุบันด้วยธรรมชาติบำบัดด้วย

ไปที่เสถียรครั้งแรกเลยนะคะ ครับ
ก็มีบุญพอที่ได้ไปกราบท่าน ครับ
ท่านก็ถามประโยคแรกเหมือนกับที่ท่านถามทุกๆคนว่า

เราก็ไปกราบท่านแล้วท่านเราก็บอกว่าเป็นมะเร็งค่ะ
ว่าเป็นที่ไหน นะฮะแล้วก็แล้วท่านก็บอกว่าอืมท่านก็ อืม
บลูบหัว แล้วท่าน ก็จับใบหู แล้วท่านก็บอกว่า ไม่เป็นไรหรอก หาย อืมอืม คีโมเนี่ยมันเข้าเข้าไปแล้วก็มีผลกระทบทางด้านจิตใจ

ถ้าหากว่าเรามีคนรัก
คนรอบข้างเป็นผู้ป่วยมะเร็งเนี่ย
เราอาจจะทำการบ้านเกี่ยวกับเรื่องนี้สักนิดหนึ่ง
ว่าเราควรจะปฏิบัติตัวยังไงกับเขา
เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ รอบๆกายเนี่ย
ขอความเข้าใจ ขอความเห็นใจ อืม อืม
และขอความเอื้ออาทร ที่จะเข้าใจว่า ครับอืม
เราเราไม่ได้อยู่ในภาวะปกติเต็มร้อยนะ
และบางอย่างที่เราแสดงออกไปเราพูดไป
เราอาจจะไม่ได้ตั้งใจหรือเรา อาจจะไม่ได้เจตนาอืม
มันเพียง แต่ว่ามันเป็นผลข้างเคียงของโรคครับ
มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ช่วงแรกๆที่คุณแม่จะแบบ
จะเป็นห่วง ก็จะมีคำถามเป็นยังไงบ้างลูกเป็นไงบ้างลูก
คำว่าเป็นยังไงบ้างลูก ทำให้สโรชาปี๊ด ปี๊ดมาก ครับ
เพราะว่า เราไม่รู้จะอธิบายยังไง อืม
มีแบบแวดใส่แม่ ซึ่งนึกย้อนกลับไปแล้วก็ก็ผิด อ่า
แต่ชั่วโมงนั้นคือแบบแม่อย่าถามได้ไหม ควบคุมไม่ได้นะ

แล้วพูดในน้ำเสียงแบบนี้จริงๆ
แล้วก็เห็นสีหน้าแม่ ว่า แรงกระทบ หนักหนาขนาดไหน
แล้วเราเราก็เลยพยายามที่จะที่จะ calm down ที่จะเย็นลง
แต่ว่าในทางกลับกันมันคือทั้งสองฝ่าย
มันคือทั้งคนดูแลและทั้งผู้ป่วย ที่ต้องเข้าใจซึ่งกันและกัน ก็ต้องเข้าใจ
ที่ผู้ป่วยก็ต้องเข้าใจเหมือนกันว่ามันก็ไม่ง่ายอะ
สำหรับการที่จะอยู่และดูแลผู้ป่วยมะเร็ง
ในขณะที่เราเป็นอยู่เนี่ย แม่เป็นมากกว่าเรา
ทุกข์มากกว่าเรา เจ็บมากกว่าเรา
เพราะฉะนั้นอย่างนี้แหละค่ะอ้ำว่าความเข้าใจความเปิดใจให้กัน
แล้วก็ส่งต่างฝ่ายส่งพลังบวก ใส่กันเนี่ย ให้ซึ่งกันและกันเนี่ย ค่ะ อืม
อ้ำว่ามันน่าจะเป็นทางออกที่ที่ทำได้ ในทุกครอบครัวในทุกกรณี
ถ้าเรามองพยายามมองข้ามแหวกหมอก ออกไปเนี่ยอืมอืม
เราจะเจอพลังบวกที่เยอะไปหมดเลย เยอะแยะไปหมดเลย อืม
คนที่คนที่พร้อมจะส่งรอยยิ้มให้กับเรา พร้อมที่จะโอบกอดเรา พร้อมที่จะส่งกำลังใจให้เราอือฮึ
เราควรจะเอาสิ่งเหล่านั้นน่ะมาเป็นกำลังใจและสู้ เพื่อเขาแล้วก็เพื่อตัวเราเอง ครับ อืม อ่า
พลังในตัวเราเนี่ย ถ้าเราไม่ใช้มัน ถ้าเราไม่ ไปเปิดมัน ไปเปิดฝามันออกมาเนี่ย
มันก็จะถูกเก็บไว้ แล้วมันก็จะถูกถูกล้อมไปด้วยพลังลบไปหมด อืมฮะ
แต่ถ้าเกิดเราปล่อยพลังบวกจากภายนอกเข้ามา พลังบวกเหล่านั้นน่ะจะมาช่วยแง้มฝาอืม
ที่อยู่ในหัวใจเรานิดนึง ถ้าพลังบวกมันเปิดขึ้นมาเปิดขึ้นมามันอาจจะแง้มแง้มช้าหน่อยในช่วงแรก อ่าดีละ
และในที่สุดมันก็จะไปพบอะไรบางอย่าง ที่ทำให้ฝานั้นมันกระดุดกระจายออกมาแล้วพลังมันก็จะ พุ่งออกมา ค่ะ อ่า
แล้วเราก็จะสามารถบอกตัวเองได้ว่า เฮ้ยฉันโอเคว่ะ ฉันสู้กับมันได้ว่ะ อ่า อ่า
นี่มะเร็งก็มะเร็งเหรอวะมา ว่ามามาสู้ กันสักยกหนึ่ง ยกนี้ฉันชนะเธอยกหน้าเธออาจจะชนะฉันแต่ว่ายกหน้ายังไม่ถึง อ่าอ่า อ่า
ผมเห็นคำพูดอย่างนี้ก็ชื่นใจฮะใจชื้นว่า คุณแอมจะชนะ แล้วก็หวังไว้ว่าเราจะเห็นคุณแอมกลับมาทำงานในฐานะสื่อมวลชนอีกสักครั้งหนึ่งหรือ
ไม่ว่าจะเป็นบทบาทไหนผมว่าทุกคนให้กำลังใจเสมอขอให้คุณพระคุ้มครองนะคุณแม่วันนี้ขอบคุณมากนะครับ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ